นี่แหละค่ะเป็นเรื่องสยองที่เกิดขึ้นที่แม่น้ำแม่ปิงตรงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
มีวัยรุ่นสองคนอายุสักประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ปีค่ะบอกว่า
ไปนั่งตกปลานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งปลามันก็ไม่ยอมกินเหยื่อ
แต่สิ่งที่เจอคือกระเป๋าค่ะคุณผู้ชมกระเป๋าใบใหญ่เลยนะคะ
แล้วไปตรวจสอบข้างในไปพบขาของคนคือพบศพนั่นแหละ
พบศพนะคะก็เลยตัดสินใจไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็มาดูสุดท้ายแล้ว
เป็นศพจริงจริงค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่
แล้วก็กู้ภัยก็ต้องช่วยกันนะคะเอากระเป๋าเดินทางใบเนี้ย
ขึ้นมาแล้วเปิดข้างในดูล่าสุดนะคะภูมิกับในท้องที่ที่เกิดเหตุ
จังหวัดกำแพงเพชรบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบแล้ว
น่าจะท่านคาดการณ์เองนะคะน่าจะเป็นศพนักท่องเที่ยว
ชาวต่างชาติไม่ก็จีนหรือเกาหลี
แต่น่าจะเป็นชาวเอเชียนี่แหละเพราะลักษณะของศพเนี่ย
เป็นคนผีขาวรูปร่างเป็นชาวเอเชียนะคะ
ตำรวจสภเมืองกำแพงเพชรค่ะไปตรวจสอบนะคะ
กระเป๋าใบนี้ยี่ห้อสวิตทัวริสนะคะเป็นกระเป๋าเดินทางสภาพยังใหม่อยู่เลย
ภายในไม่พบพบศพผู้ชายนุ่งกางเกงขาสั้น
เสื้อยืดแขนสั้นสีขาวผมสั้นผิวขาวอายุสักประมาณสี่สิบปี
สูงร้อยหกสิบห้าถึงร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ที่ข้อเท้าค่ะคุณผู้ชมไปตรวจสอบเพิ่มเติม
นี่นะลักษณะตอนพบนะคะ ข้อเท้าถูกรัดด้วยสายเคเบิลแบบพลาสติก
แขนขวาถูกเชือกสีแดงพันธนาการมัดติดอยู่กับลำตัว
ศีรษะมีบาดแผลชะกันคล้ายกับว่าถูกของแข็งเนี่ย
ทุบเข้าไปโดยแรง คนที่ไปพบศพคนแรกเนี่ย
เป็นน้องวัยรุ่นชายอายุสิบหกปีค่ะเล่าบอกว่าช่วงสักประมาณสิบเอ็ดโมงเมื่อวานเนี่ย
ตกปลากับเพื่อนบริเวณแม่น้ำแม่ปิงห่างจากริมฝั่งไปสักประมาณสามสิบเมตร
คือตรงที่น้องไปเนี่ยมันเป็นเกาะตรงกลาง
กลางแม่น้ำห่างจากฝั่งสักประมาณสามสิบเมตร
พอนั่งไปนั่งมาค่ะคุณผู้ชมตกปลายังตกไม่ได้
จู่ก็พบกระเป๋าเดินทางสีดำเกยมาติดอยู่กับบริเวณหาดริมท้ายเกาะ
ก็ไปดูไปดูเสร็จปุ๊บเปิดเข้าไปพังงะเลยค่ะ
เพราะมันมีขาคนโผล่ออกมาจากกระเป๋าเดินทางฟังเสียงน้องหน่อยค่ะ
เห็น กระเป๋าสีดำผมสงสัยว่าคืออะไร
ผมเลยเดินเข้าไปดูครับ แล้วก็เดินเข้าไปดูทีนี้ก็
สงสัยผมเลยเอามือไปเปิดซิปดูครับ แล้วมันมีลักษณะคล้ายๆคน
แต่ไม่มั่นใจว่าเป็นคนหรือเปล่าผมก็เลยไปตามลุงมาครับ
พอไปตามลุงมาลุงก็เอามีดนะครับไปเปิดดูแล้วสรุปว่าเป็นคนก็เลย
ให้แม่โทรไปหาผู้ใหญ่บ้านครับ ติดอยู่ตามเกาะทรายครับ
ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งครับ นี่แหละค่ะคำบอกเล่าของน้องผู้ชายอายุสิบหกปีนะคะ
คนแรกที่ไปเจอกระเป๋าเดินทางใบนี้ก่อนหลังจากนั้นก็ไม่แน่ใจนะคะ
เพราะว่าเห็นเฉพาะส่วนมือหรือส่วนขาเนี่ยโผล่ออกมาไม่แน่ใจว่าเป็นศพหรือเปล่า
โทรบอกคุณลุงให้ลุงมาดูลุงก็บอกผู้ใหญ่บ้าน
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
ชื่อว่านางรัญญาพงเสืออายุสี่สิบเก้าปีตำบลลานดอกไม้
ของที่จังหวัดกำแพงเพชรบอกว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาสักประมาณเที่ยง
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีรถยนต์ลักษณะคล้ายรถตู้สีดำไม่ทราบ
หมายเลขทะเบียนขับรถมาจอดบริเวณกลางสะพาน
ห่างจากจุดทิ้งศพไปสักประมาณห้าร้อยเมตร
จากนั้นก็มีผู้ชายสามคนลงมาจากรถ
ลักษณะคล้ายกับยกสิ่งของอะไรบางอย่าง
ลงมาสองชิ้นจากรถ
แล้วก็โยนลงแม่น้ำแม่ปิงสองครั้งค่ะ
น่าจะเป็น รถตู้สีดำที่หลังคาอ่าเขาเรียกอะไรนะข้างหลังนะคะ
เปิดสไลด์ลงคนมีผู้ชายลงมาสามคน
พอตู้มแรกแกวิ่งออกมาดู เอ่อ ประตูอะค่ะ
ประตูหลังนั้นนะคะก็เลื่อนปิดเพราะมีรถพ่วงมา

โดยมีอีกคนนึงยืนอยู่ข้างรถ
ตุ้มแรกน่ะแกไม่เห็นคาตาแต่ได้ยินเสียงแน่นอน
แต่ตุ้มสองเนี่ยคือแกเห็นว่าลงไป
ค่ะอันนี้ก็เป็นคำบอกเล่า คือโทรไปสอบถามผู้กำกับในท้องที่สภ.เมืองกำแพงเพชรนะคะ
ท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะติดต่อไปที่โรงพักใกล้เคียงไปดูซิว่ามีการแจ้งคนหายหรือเปล่า
นะคะปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่พบนะคะว่ามีใครไปแจ้งคนหายไว้
เพราะฉะนั้นก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวก็เป็นชายชาวเอเชียนี่แหละนะคะ
อายุสักประมาณสี่สิบปีค่ะสูงสักประมาณ๑หกสิบห้าถึง๑เจ็ดสิบเซนติเมตร
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมตลอดทั้งวันนะคะอาสาสมัครกู้ภัยกำแพงเพชรสว่างธรรมสถานก็ประสาน
ประดาน้ำลงพื้นที่เพราะว่าตามคำบอกเล่าของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่า
จริงแล้วคนร้ายเนี่ยทิ้งสองครั้งกระเป๋าสองใบอืม
แรกก็คือน้องผู้ชายอายุสิบหกปีที่เจอแล้วก็มีศพอยู่ด้านใน
ที่สองเนี่ยเมื่อวานพยายามไปงมหาแต่ก็ยังหาไม่พบนะฮะ
ไม่พบตามที่พยานกล่าวอ้างเห็นว่าตามรายงานค่ะ
บอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะหากันต่อทีนี้เรื่องของการหาคนร้าย
ตามหาคนร้ายเนี่ยนะคะตำรวจอยู่ระหว่างไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามที่พยานบอกว่ามีรถตู้มาจอดที่สะพานอืม
กลางสะพานแล้วก็ทิ้งอะไรบางอย่างสองครั้งลงมา ดูกล้องวงจรปิดเดี๋ยวน่าจะรู้นะคะ
ตรวจสอบเพิ่มเติมมีความคืบหน้ารายงานกันค่ะ